ปรากฏว่าทีมชาติไทยเนี่ยยังอยู่อันดับหนึ่งร้อยสิบสามของโลกก่อนที่จะเจอกับทางอินโดนีเซีย
ในศึกบอลโลกรอบคัดเลือกในช่วงปลายเดือนหน้านะครับ
ทีมชาติไทยนั้นยังอยู่อันดับหนึ่งร้อยสิบสามของโลก
หลังจากไม่มีโปรแกรมในการแข่งขันช่วงที่ผ่านมาเช่นเดียวกับชาติอื่น
ซึ่งก็ถือเป็นอันดับเดิมนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วครับ
ช้างศึกนั้นอยู่ในอันดับยี่สิบของเอเชีย
แล้วก็อันดับสองของอาเซียนต่อจากเวียดนามที่รั้งอันดับเก้าสิบสี่ของโลกตามเดิมเหมือนกัน
ส่วนอินโดนีเซียครับคู่แข่งนัดต่อไปของไทยในศึกบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ก็ยังอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามของโลกเหมือนเดิม
ส่วนสามอันดับแรกของโลกก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
โดยเบลเยียมครองอันดับหนึ่งฝรั่งเศสอันดับสองแล้วก็บราซิลอันดับที่สามครับ
จะเปิดสนามเจอกับทางอินโดนีเซียนะครับเตะที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ชมเหมือนเช่นเคยครับ